คุณผู้ชมครับกรณีการซื้อเครื่องบินลำใหม่ของกองทัพบกล่าสุด
กระทรวงกลาโหมออกมาชี้แจงแล้วบอกว่ามีความจำเป็นและโครงการที่เกิดขึ้นก่อนโควิด สิบเก้า ระบาด
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆรอบวันครับ โฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงกรณีกองทัพบกจะซื้อเครื่องบิน Airbus ซี สองเก้าห้า เพิ่มอีกหนึ่งลำ
มูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเป็นโครงการที่อนุมัติไว้ก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ระบาด
เพื่อใช้ทดแทนลำเก่านำไปใช้ในภารกิจบรรทุกกำลังพลฝึกกระโดดร่ม
เคลื่อนย้ายทางยุทธวิธีและอบพยพประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติรวมถึงการเคลื่อนย้ายแพทย์และผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉิน
เช่นการระบาดของโควิดสิบเก้าในขณะนี้
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักเกณฑ์การจัดซื้อวัคซีนให้กับแต่ละจังหวัด
เพื่อเป้าหมายในการฉีดวัคซีนให้ได้สิบล้านโดสภายในเดือนกรกฎาคมนี้
โดยจะพิจารณาจัดสรรวัคซีนให้กับผู้ที่ได้จองวัคซีนล่วงหน้าผ่านทางระบบหมอพร้อมก่อน
ทั้งผู้สูงอายุและกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยง
รวมทั้งจัดสรรวัคซีนให้กับกรุงเทพมหานครอีก ห้า ล้านโดส

เพื่อชาวภูเก็ตจะได้ฉีดวัคซีนครบสองโดสให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร
รองรับแผนการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ธิบดีกรมการแพทย์ระบุพบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่า หนึ่งพัน รายต่อวันติดต่อกันมา สอง เดือนแล้ว
โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ซึ่งทำให้มีผู้ป่วยที่ต้องรับการรักษามากขึ้น
โดยเฉพาะผู้ป่วยหนักที่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

ปัจจุบันมีผู้ป่วยกลุ่มนี้รักษาตัวอยู่ในสถานพยาบาลของรัฐ สี่ร้อยเก้า ราย
และเหลือเตียงสำหรับผู้ป่วยที่รองรับได้อีกเพียงประมาณยี่สิบเตียงเท่านั้น
ซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น
ให้เปิดถนนคนเดินขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
แต่ยังไม่อนุญาตให้มีการแสดงใดทั้งสิ้น
โดยเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจกลับมาดีขึ้น
ช่วยให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้อีกครั้ง